ก็เป็นอีกหนึ่งครอบครัวนะคะที่รักลูกมากจริงค่ะ
คุณก๊อฟฟักกริ้งฮีโร่นะคะ
อย่างที่ทราบนะคะอย่างที่เราได้รายงานข่าวกันไป

แล้วเธอก็แบบว่าอดคิดถึงลูกสาวไม่ได้
คือลูกสาวน้องชูใจอยากจะกอดมากจริงค่ะ
คือคุณกอล์ฟฟักกิ้งฮีโร่เนี่ยต้องต้องกักตัวนะคะสิบสี่วันค่ะ
เนื่องจากมีทีมงานของตัวเองติดเชื้อโควิดค่ะ
แต่ว่าตัวเขาก็ไปตรวจหาเชื้อรอบแรกเรียบร้อยแล้วนะคะ

เป็นภาพฝีมือของลูกสาวที่เขียนข้อความมาให้ด้วยนะคะบอกว่า
ไม่ต้องเหงานะดูรูปนี้ไปจากชูใจนะคะ
ซึ่งคุณพ่อก๊อฟก็ได้เขียนแคปชั่นอธิบายความรู้สึกด้วยนะคะว่า
มีจดหมายมาสอดใต้ประตูในคืนที่กักตัวคืนที่สอง

คิดว่าภรรยาเขียนตามคำบอกของลูกสาว
กอดเหลือเกินแต่คงได้แต่นอนกอดข้อความ
กับภาพนี้ให้ชื่นใจไปจนกว่าจะมั่นใจว่าทุกคนจะปลอดภัย
นี่คุณผู้ชมก็เป็นลายมือที่ลูกเขียนให้นะดูดิ
ไม่ต้องเหงานะแค่นี้คนเป็นพ่อน่ะเจอกันทุกวัน

ก็เรียกได้ว่าเป็นโมเมนต์ที่อบอุ่นนะคะแล้วก็น่ารักจริง
อย่างที่บอกนะคะความรักความห่วงใหญ่เรามีให้ตลอด
ไม่ว่าจะเหตุการณ์เทศกาลอะไรก็ตามแต่
ใช่ถูกต้องนะคะตอนนี้ก็อยู่ห่างอย่างห่วง